เอาสิแต่ว่าช่วงนี้เจ็ดโมงต้องขออภัยคุณผู้ชม

อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรเพราะครบเวลาแล้ว

แต่จะไม่ฟังเสียงวิจารณ์ที่เป็นไปไม่ได้

ไม่บริสุทธิ์ไม่เที่ยงทำไม่ดีอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกว่ากรกตเคารพทุกความเห็น
โจมตีเป็นเรื่องปกติของการทำงานลักษณะแบบนี้
อีกทั้งยอมรับความผิดพลาดว่ามีอยู่จริงนะฮะ
และกรกตก็ต้องเร่งแก้ไขข้อผิดพลาด
และทำงานต่อไปให้ดีที่สุด
ส่วนการโจมตีที่ไม่สร้างสรรค์คงไม่รับฟัง
ประธานกรกตเองยังไม่ขอตอบกรณีที่มีการล่ามรายชื่อถอดถอน
และขอให้กรกตแสดงสปีริตด้วยการลาออก
โดยบอกว่าจะมุ่งมั่นทำงานให้มีประสิทธิภาพต่อไปครับ
การโจมตีก็เป็นสิ่งที่
กกตเคารพในการ ให้ความเห็นของประชาชนนะครับ

เพราะฉะนั้นโจมตีไปเนี่ยสิ่งที่กกตต้องทำก็คือว่า
ตอบให้ได้ว่าข้อผิดพลาดที่เกิดจากอะไร
ข้อผิดพลาดที่แท้จริงเกิดขึ้นจากอะไร

มีการพูดถึงเรื่องสปิริตให้ลาออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราจะตอบตรงนี้ได้ยังไง ผม

แต่ว่าผมอยากจะมุ่งเน้นในเรื่องการทำงาน
ที่มีภารกิจอยู่ขณะนี้เนี่ยให้มากที่สุดให้ดีที่สุดครับ
ก็เป็นหน้าที่ของท่านต้องตอบแหละนะครับ
ทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ทบทวนมติกรณีที่บัตรเลือกตั้งจากนิวซีแลนด์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใบ
ที่บอกว่าไม่สามารถจะมานับคะแนนได้นะไม่มีในกฎหมาย
หากกรกตยังคงยืนยันในคำวินิจฉัยเดิม
สมาคมก็จะเดินหน้าในการตั้งโต๊ะล่ามรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ให้ได้สองหมื่นรายชื่อเพื่อถอดถอน
แล้วก็เอาผิดกับกรกตทั้งเจ็ดคนต่อไปนะครับ
ส่วนกรณีที่มีตัวแทนหกพักการเมืองเข้าไปยื่นหนังสือถึง
กรกตเรียกร้องให้เปิดเผยผลคะแนนสามร้อยห้าสิบเขตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กรกตได้ออกเอกสารชี้แจงว่า
กรกตเตรียมประกาศผลนับคะแนนวันศุกร์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้อยู่แล้ว
ส่วนที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ตอนนี้
เพราะอยู่ระหว่างขั้นตอนของกรกตประจำจังหวัดตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร
ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วได้เจ็ดสิบห้าจังหวัด
เหลือเพียงสองจังหวัดโดยจะมีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของกรกต.
วันศุกร์นี้นะข้อมูลทั้งหมดจะออกมานะครับ